ดีครับดีครับก็ ก็สงบดีครับหลักๆมันก็เป็นเรื่องของการ ชำระล้างจิตอะครับ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคนเราเวลาแบบในแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องมากมายที่แบบพุ่งเข้ามาในในหัวของเราในชีวิตของเรา
ซึ่งทำให้บางครั้งเนี่ยมันเกิดความสับสนมันเกิดความล้าความเหนื่อยแบบที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งการไปแบบนั้นมันก็เหมือนแบบเราเคลียร์เรื่องราวที่มันไม่ได้จำเป็นแล้วในชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับ
ทำให้จิตเราสะอาดขึ้นไงครับมันก็ มันก็ทำให้สภาพจิตใจของเราดีดีขึ้นเยอะมากอย่างเงี้ยครับ แต่เหมือนความ

นะครับก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ
เราอยากใช้ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตศึกษาธรรมะครับที่นี่
ความรู้สึกก็ ก็โล่งเลยครับ โล่งช่วงล่างนี่โล่ง เอ้ย ไม่ใช่ หมายถึงว่าแบบ ความเครียดมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจากงานที่เรา เคยมีอะไร มีโอกาสเวลาไปบิณฑบาตอะไรเจอจริงๆละละทิ้งอะไรได้มากขึ้นไหมคะพี่แอน เยอะครับ เยอะครับ

อะครับ คือเราก็แบบฝึกสมาธิเยอะมาก
ก็ทำให้เราแบบแต่ละอันก็ค่อยๆคิด ค่อย ๆทำแล้วก็ใจเย็นขึ้นครับ
ผมว่านิสัยอะไรก็คงเหมือนเดิมอะครับ
แต่ว่า เรื่องของระบบข้างในมากกว่าเวลาเราเจออะไรที่มันมากระทบสภาพจิตของเราอะ
มันจะถูกร่างกายปฏิเสธบางอย่างออกไปอัตโนมัติ มันจะไม่
มันจะไม่เก็บมาทบทวนอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นกับเรื่องหลายเรื่อง
เงี้ยครับ เผื่อแผนแพทยังไงไหมคะแบบว่ามีสอนธรรมะเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางเรื่องที่น้องไม่เข้าใจ
คือของเราเราอยู่ใกล้ชิดกับแบบพระอาจารย์มากกว่า หรือว่ามีโอกาสได้คุยกับ เอ่อพระรูปอื่นๆเยอะกว่า
คือบางครั้งเนี่ยน้องฟังน้องฟังธรรมแล้วบางบางครั้งก็ไม่เข้าใจ
เดินผ่านน้องก็แบบมีถามบ้างว่า อันนี้ต้องนั่งสมาธินี้เพื่ออะไรยังไงทำอะไรยังไง
เราก็บางเรื่องเราก็ไม่รู้เราก็ไปถามพระอาจารย์ให้อะไรอย่างนี้
แล้วก็มาบอกน้องในบางเรื่อง
พี่แดนการบวชนี้แบบช่วยให้อาการป่วยพี่แดนแบบมันดีขึ้นไหมจากที่เราแบบภาวะเครียดอะไรที่ผ่านมา ก็ มันช่วยแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า มันเหมือนเราพัก
คือเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
มันก็คือพักนะครับแต่มันก็พักร่างกายเป็นหลักอะไรอย่างนี้
แล้วก็พักใจได้บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันคือพักพักจิตเลยจริง ๆ ครับ
คือแบบจิตเราไม่ต้องฟุ้งซ่านไม่ต้องคิดเรื่องใดเลยอย่างนี้ครับ
เราไม่รับโทรศัพท์เราไม่อะไรเราปิดทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็อยู่กับตัวเอง
แล้วก็ภาวนาอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะแบบ ในหัวไม่มีเรื่องอื่นเลย

พี่แดนมันถึงขั้นแบบซาบซึ้งที่อยากแบบอาจจะมีโอกาสที่จะบวชอีกครั้งไหมคะ โอกาสมีแน่นอน
อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบช่วงเวลาไหนอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมรู้สึกที่สุดมาก ๆ เลยว่าว่าเราได้รับอะไรกับการไปครั้งนี้ครับ
คือเรารู้สึกว่าพระพุทธศาสนาเราเนี่ยมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ใช่ไหมครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาที่เราเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย
คนส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ ก็จะแน่นอนพระพุทธที่เราแบบนับถืออยู่และนึกถึงอยู่ตลอด
กับพระสงฆ์ที่เรายกมือไหว้ แต่ว่าเราลืมมองไปว่าแก่นหลักที่แท้จริงของพุทธศาสนาของเราเนี่ย
คือธรรมะครับคือพระธรรมซึ่งมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่สูงมาก
คือถ้าเราเลือกที่จะเข้าไปศึกษาจริงๆผมมั่นใจว่าจะทำให้ชีวิตของทุกคนแบบดีขึ้นแน่นอนครับ
แล้วทำให้สภาพจิตใจของทุกคนดีขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น ผมเลยกลับมาเราก็เลยแบบ เข้าไปโฟกัสเรื่องเรื่องคำสอนมากกว่านะครับ
เราเห็นได้เลยครับคำสอนง่ายๆอริยสัจสี่เอยมรรคอะไรเงี้ยครับคือแบบใช้ได้จริงแน่นอนครับ
มุมมองในเรื่องทางโลกเราเปลี่ยนไปไหมหลังจากเราผ่านโลกทางธรรมมาแล้ว ก็

คนเราก็มีแบบมีหลายรูปแบบมีอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็สุดท้ายมันก็คือใครทำก็ใครก็ได้สิ่งนั้นไป

เรามันก็ปล่อยวางมากขึ้นนะฮะ หลายคนอาจจะโฟกัสว่าหลังจากบวชแล้วอาจจะต้องมีเรื่องของเบียดตามมาอะไรอย่าง

คือ ยังไงไอ้เรื่องเบียดเนี่ยมันได้เบียดแน่แหละวันหนึ่งอะ
แต่ว่ามันจะมันจะคงไม่ได้เร็วนี้เท่านั้นเองฮะ
แต่ว่าอย่างน้อยก็แบบสบายใจว่าบวชแล้ว
อะ อ่าเปลี่ยนได้ พอคนมา
ถามถามอะไรอย่างเงี้ยเรา กดดันไหมหรือแบบ กดดันไหมคะ
ไม่กดดันครับ เพราะว่า ถามมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้

เคยมองช่วงเวลาที่มันสมควรมากกว่าครับ
ว่าแบบมันสักช่วงไหนดี
อีกกี่ปีเกินนี้ก็ดูไม่ดีแล้วอะไรอย่าง
ที่ควรจะต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง
แต่ว่าก็จะพยายามแบบทำอะไร
ให้มันให้มันโอเคมั่นคงก่อนในชีวิต
อะไรเงี้ย ไม่ได้กังวลเรื่องสินสอดนี้ใช่ไหมคะ อะไรนะครับ เฮ้ย

อ๋อ เรื่องสินสอดมาแรง อ๋อ เก็บเงินไหม

เราไม่มีเขาอะ
จริงๆเราเริ่มเก็บไหมคะพี่แดนตัว ตัวเราเอง เริ่ม สร้างความมั่นคงสร้างความมั่นคงเออ อะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนี้คือเป็นเรื่องของของการสร้างความมั่นคง

เพราะว่าเราไม่อยากให้แบบวันหนึ่ง

แล้วเราก็มีปัญหาเหนื่อยกับ
มันก็เป็นปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันได้อีก

ไม่พูดเล่นครับคือบอกเพื่อ
คืออย่างน้อยก็เพื่อให้เพื่อให้น้องสบายใจครับ
ว่าชีวิตไม่ได้ร่องรอยอะไรขนาดนั้น

พอไหมคะพี่แดนส่วนตัวพี่แดนที่มองเขาอะ ผมว่าเหรอ

อะครับ โอเคนะ อะอีกนิดนึง อันไหนละอาการอาการปวดพี่เรียนยังต้องกินยานอนหลับไหมคะจริง มันคือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ หลังจากบวช ไม่ไม่ไม่ครับ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นครับ
ว่ายังไงคะพี่แอนหรือว่ามันเป็นการรักษามาเรื่อยๆ
ก็คือหลังจากบวชมันก็ดีขึ้นแบบ แบบเห็นผลชัดเจน ครับ
เป็นโรคนอนไม่หลับ